คุณผู้ชมคะสองทุ่มของเมื่อวานนี้ตำรวจสภเบตงได้รับแจ้งบอกว่า
มีคนถูกแทงด้วยเหล็กขุดชาบอาการสาหัสเลยนะคะ
ในสวนยางพาราที่อำเภอเบตงจังหวัดยาลา
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบพร้อมกับกู้ภัย
ปรากฏว่าตอนที่ไปถึงคนที่ถูกแทงเสียเลือดเยอะนะคะ
พยายามที่จะช่วยยื้อชีวิตแต่ว่าไม่สำเร็จ
คุณผู้ชมไปดูวินาทีนั้นกันหน่อยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุแล้ว
ลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปพร้อมกับกู้ภัยนะคะพยาบาลด้วย
ช่วยกันปั๊มหัวใจน้องนักเรียนชายชั้นมสี่
ที่ถูกแทงด้วยเหล็กขูดชาร์ฟ
เพราะว่านับไปนับมาก็สักประมาณ๒๖แผล
เพื่อให้สัญญาณชีพกลับคืนมา
แต่ว่าสุดท้ายไม่สำเร็จนะคะเพราะว่าน้องเสียชีวิต
เนื่องจากว่าเสียเลือดค่อนข้างเยอะ
จากการสอบสวนเนี่ยนะคะทราบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
คบหากับผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปี
คือผู้หญิงคนนี้มีแฟนอยู่แล้ว
มีแฟนอยู่แล้วเขาอายุยี่สิบปี
ต่อมามีชายคนอีกคนหนึ่งซึ่งคาดว่าน่าจะชอบพอ

ที่เด็กผู้ชายชั้นมสี่คบหาอยู่
พอรู้เข้าก็เลยไม่พอใจค่ะ
ปีค่ะโทรมาหาน้องผู้ตาย
นัดมาเคลียร์ปัญหามาเคลียร์ใจที่บริเวณถนน
นาคาราชเขตเทศบาลเมืองเบตง
แต่ไม่สามารถตกลงปัญหากันได้
ก็เลยเกิดการชกต่อยกันขึ้น
จากนั้นมีคนนะคะเห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนำตัวน้องผู้ชาย
มสี่ เนี่ยไปที่บริเวณสวนยางที่เกิดเหตุ

บอกว่ารู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วคือนายอาซานปูเต๊ะอายุยี่สิบปี
คาดว่าเดี๋ยวเร็วนี้แหละจะสามารถจับตามจับกลุ่มตัวได้ค่ะ